ณด้านหน้าถนนพหลโยธินตรงด้านหน้าธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ค่ะ
ตอนนี้นะคะทางกาดอาสาก็เริ่มที่จะมีการวางแผน
เพื่อที่จะรับมือหากมีการเข้ามากระชับพื้นที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ตอนนี้ค่ะทางกาดอาสาเริ่มที่จะมีการแจกอุปกรณ์สำหรับการเตรียมความพร้อมในการรับมือ
หากคืนนี้ค่ะมีการเข้ามากระชับพื้นที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
มีการแจกแว่นตากันน้ำของ เพื่อที่ป้องกันแรงปะทะน้ำค่ะ
ส่วนกาดอาสาส่วนใหญ่นะคะได้มีการออกคำสั่งค่ะ
ให้ถอยร่นเข้าไปอยู่ตรงระยะหลังป้ายที่อยู่ด้านหน้าค่ะ
ที่เราจะเห็นนะคะป้ายที่จะบอกทางตรงที่ด้านห้าแยกลาดพร้าวอะค่ะ
ให้มีการถอยกำลังการอาสาทุกคนนะคะเข้าไปอยู่ตรงจุดนู้น
เพื่อที่จะแยกกลุ่มคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปค่ะ
เพราะว่ามีรายงานมานะคะทางกาดก็มีการ ประกาศเป็นระยะนะคะว่า
ณตอนนี้เนี่ยมีบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาแอบแฝง กับทางการชุมนุมในครั้งนี้ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะมีการแจ้งให้กับกลุ่ม มวลชนที่มาอยู่ในพื้นที่บริเวณด้านหน้าธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ค่ะว่า
ให้เตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์นะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยรถน้ำเริ่มที่จะขยับเข้ามาใกล้แล้ว
ขอให้ทุกคนหยิบหมวกหยิบแว่นตากันน้ำแล้วก็ตั้งแถวเป็นแนวป้องกันไว้เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการรับมือค่ะ
กาดแนวหน้ายังคง สวมหมวกที่เป็นสัญลักษณ์ค่ะมีสีเหลืองสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็มีการสวมชุดกันฝนตั้งเป็นแถวป้องกันแนวรับไว้
หากมีการเข้ามาประชันชิด กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ แล้วก็มีรายงานนะคะว่า
ณตอนนี้เนี่ยมีรถของทางตำรวจ เริ่มที่จะมาอยู่ใกล้กับทางจุดที่ มีการรวมตัวกันตรงนี้แล้วนะคะ
มีการ รวมตัวกันแล้วก็ตอนนี้สั่งให้ถอยค่ะสั่งให้ กาดอาสาทุกคนถอยร่นระยะออกไป
เพื่อที่จะแยกกลุ่มคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกแนวกั้นตอนนี้ก็มีอย่างเท่าที่เห็นเนี่ยค่ะมีแค่กระสอบทราย
ไม่กี่อัน แล้วก็มีการแจ้ง ถึงความคืบหน้า ว่ากำลังของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางเข้ามาใกล้แล้วหรือเปล่า
จะมีการเข้ามากระชับพื้นที่หรือเปล่าส่วนน้ำ อาหารก็มีการลำเลียงเข้ามาเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับกลุ่มมวลชนที่จะที่ได้อยู่ในพื้นที่จุดตรงห้าแยกลาดพร้าวค่ะที่เป็นเวทีปราศัย อยู่ในขณะนี้ ได้ให้มี

ตอนนี้

เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
ที่การชุมนุมจะเสร็จสิ้นตามที่มีการประกาศในเพจของทางเครือข่ายค่ะ

ทั้งหมดคือสถานการณ์อัปเดตที่บริเวณด้านหน้าถนนโพยธิน
บริเวณหน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ค่ะ
ศิริรักษ์สัตว์สดจากหน้าสำนักงานธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ค่ะ ครับ
จุดห้าแยกลาดพร้าวก็จะมีจุดตึงเครียดตรงนี้แหละฮะ
เป็นแนวป้องกันนะครับที่กาดอาสาเขาก็บอกว่า

โดนฉีดน้ำให้นั่งลงระมัดระวังนะ
แล้วก็ย้ำเรื่องของการให้เอาหมวกเอาแว่นตาเอาหน้ากากเอาร่มมาป้องกัน
แต่เขามีการแจกพลุ
บอกว่าถ้าได้ยินสัญญาณจุดพลุเมื่อไหร่

ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของห้าแยกลาดพร้าวนะครับ